ทางกรมพลักษึกษานะครับได้เปิดโอกาสให้กับเด็กเล็กครับ
ได้มีโอกาสที่จะสารฝันในการติดทีมชาตินะครับ

แต่มักจะไม่สนับสนุนให้เด็กได้เล่นกีฬากันเท่าไหร่นัก
ดังนั้นกีฬาเด็กเล็กชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย

ในการส่งเสริมเด็กไทยที่มีความฝันอยากเป็นนักกีฬา
กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ได้จัดทำโครงการส่งเสริมกีฬาเด็กเล็กมาต่อเนื่อง
เพื่อส่งเสริมให้เด็กเล็กทุกกลุ่มทุกพื้นที่
ได้มีโอกาสออกกำลังกายอย่างทั่วถึง
แบ่งการจัดการแข่งขันเป็นระดับภาคจำนวนสี่ภาค
ดรปัญญาหารลำยวงอธิบดีกรมพลักษึกษากล่าวว่า
การจัดการแข่งขันกีฬาเด็กเล็ก
นับเป็นกิจกรรมที่สำคัญยิ่งของกรมภาลักษึกษา
ด้วยการนำกีฬาและกิจกรรมนันทนาการมาใช้

ให้เป็นประชากรคุณภาพในอนาคต

จุดเริ่มแรกจริงก็คือเรื่องของเด็กเล็กเด็กเล็ก
ที่ เราเริ่มต้นด้วยการที่ให้เขาเกิดทัศนคติที่ดี
ในการที่จะออกกำลังกายและเล่นกีฬา
เพราะว่าการที่เขาออกกำลังกายและเล่นกีฬานั้น

ก็คือเกิดเรื่องของความมีระเบียบวินัยในตัวเอง
การที่เขารู้จักแพ้รู้จักชนะ รู้จักการให้อภัย
อันนี้คือสาระสำคัญของ มนุษย์
ถ้าหากว่ามนุษย์เราเป็นคนที่มีระเบียบมีวินัย
มีความรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยแล้ว
ก็จะทำให้เป็นคนที่มีคุณภาพ
สำหรับบรรยากาศที่ผ่านมาในแต่ละภาค
พื้นที่ภาคกลางได้ร่วมกับสถาบันการภาระศึกษา

จัดการแข่งขันกีฬาเด็กเล็กชิงชนะเลิศระดับภาคกลาง
มีจำนวน ยี่สิบหก จังหวัดเข้าร่วม
มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบสอง ทีม
แบ่งการแข่งขันเป็นประเภทบุคคลชาย

และประเภททีมผสมชายกับหญิง
ทำการแข่งขันสองรายการ
ภาคใต้จัดขึ้นที่จังหวัดตรัง
จิตใจที่แจ่มใสย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง

เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
มีทีมนักกีฬาจากศูนย์เด็กเล็ก
และสถานศึกษาเข้าร่วมจำนวน สามสิบ ทีม
มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วม สี่ร้อยห้าสิบ คน
ประกอบด้วย สิบสี่ กิจกรรม

มีการแข่งขันทั้งหมด แปด รายการ

มีขบวนพาเรทเชิญนักกีฬาลงสู่สนาม
โดยดาเมเยอร์น้องนักกีฬารุ่นจิ๋ว
ที่แต่งคอสเพลย์มาอวดกันอย่างที่ไม่มีใครยอมใคร
สร้างสีสันและเรียกเสียงหัวเราะ
สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ปกครอง
และประชาชนที่มาร่วมชมการแข่งขันเป็นอย่างมาก

นอกจากจะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง
จะช่วยปลูกฝังค่านิยมให้เด็กเล็ก
มีความรักตระหนักในคุณค่า
เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดี
มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไปในวันข้างหน้า
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน